มีความฮือฮาเพราะพบเหมือนเป็นรอยพญานาค

ชาวบ้านก็เชื่อว่าพญานาคมาให้โชคลาภแก่ชาวบ้าน
อย่างที่บอกไปใกล้ถึงช่วงเทศกาลออกพรรษานะ

หลังจากที่ชาวบ้านมีการพบรอยประหลาด
อยู่ในห้องน้ำของนางลำไยภูผาพลอย
ชาวบ้านหมู่แปดบ้านนากุงตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาด
ชาวบ้านก็เลยรีบพากันไปดูนะครับ
เป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือรอยพญานาคชัด
จึงนำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็หมากพลูไปกราบไหว้
ขอโชคลาภหน้าห้องน้ำอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ
นางลำไยเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะจะเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำ
ถึงกับอึ้งตกใจไปชั่วขณะนะ
เมื่อพบรอยประหลาดนี้คล้ายรอยพญานาคอยู่เต็มห้องน้ำไปหมด
เมื่อได้สติจึงเรียกสามีและก็ชาวบ้านไปช่วยกันดู
ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคมาแสดงอภินิหาร
ให้โชคลาภในช่วงก่อนวันออกพรรษา
แล้วก็มั่นใจว่าไม่ใช่รอยที่ทำขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าบ้านของตัวเองใครจะมาทำรอยแบบนี้ล่ะ

แล้วฉันก็เป็นเจ้าของบ้านอยู่นี่ปิดไว้อย่างนี้นะครับ
แต่ว่าอยู่ก็มีรอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ก็ชาวบ้านก็เลยมาดูกันตรงนี้
แล้วก็กราบไหว้บูชาเพราะว่า
ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
เรื่องของพญานาคเรื่องของช่วงวันออกพรรษาแบบนี้นะครับ
สังเกตว่าทุกครั้งที่พบรอยพญานาค
ลักษณะของรอยคล้ายกันด้วยนะคะ